คุณผู้ชมคะโลกโซเชียลออกมาแฉพฤติกรรมของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
แสบจริง คือ ตัวสามีนะ แกล้งทำเป็นตาย นอนอยู่นอนนิ่งๆอยู่ในวัดแห่งหนึ่งนะ ทำไมฮะ อ่า
สำลีอุดจมูกเอาไว้หน้าซีดปากซีดคือเหมือนศพอะ
แล้วก็ให้ภรรยาถ่ายภาพนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊ก แล้วก็ส่งหาเพื่อนว่าแบบเนี่ยตายแล้วนะ ครับ
เหรอ เนี่ย ทำบุญไหม จริงเขายังไม่ตาย เออแต่เหมือนนะ นี่คือยังไม่ตายใช่ไหม ทำเหมือนตาย
ปากเปลือกขาวแบบซีดนะไม่รู้ทาปากอะไรเนี่ยแล้วก็ส่งให้เพื่อนบอกเนี่ยตายแล้วช่วยกันทำบุญไหมมาทำบุญไหม
แล้วก็ให้ภรรยาโทรหาแม่ของผู้ชายคนนี้ ว่าลูกชายตายแล้ว
ถ้ามัตราสังอีกสักอย่างนี้จะเหมือนมากขึ้น
คุณภาคภูมิดูดิเอากันอย่างนี้แล้วแม่ก็เสียใจสิร้องห่มร้องไห้ลูกชายตายอะ
แม่ตัวเองเลยเหรอ แม่ตัวเอง เอากันอย่างนี้ โอ้โหเนี่ย
โซเชียลเขาเลยมาแชร์ค่ะมาแฉนะคะว่าเขาไม่ได้ตายจริงเขาแกล้งทำเป็นตาย
คือเขาไปโพสต์บอกว่าเนี่ยเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งตายนะ
มินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาแชร์เลยค่ะ
บอกว่าลูกทรพีสร้างเรื่องว่าตายให้ทั้งบ้านส่งเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
สร้างเรื่องร่วมกับเมียตัวเองนี่แหละคนก็มาโอ้โหแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะ
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่ผู้ชายที่แกล้งตายนะคะเพราะเขายังไม่ตายนะคะคุยได้
พยายามติดต่อไปติดต่อไม่ได้ครับไปหาคุณแม่ของเขานะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
อยากจะถามเรื่องนี้ คุณแม่ไม่เปิดบ้านไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ทีมข่าวของเราไม่ย่อท้อไปถึงวัด ไปวัดบ้านดงชัยวนาราม ตำบลศพตุ๋ย ครับ
ไปถามพระนะคะพระบุญช่วยถิตธรรมโมพระท่านบอกว่าท่านเป็นน้าชายของผู้ชายที่แกล้งตาย

หนุ่มเนี่ยไปมีครอบครัวอยู่จังหวัดพระนครศรีธุยา
ช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
เมียในหนุ่มเนี่ยโทรศัพท์มาบอก
บอกแม่ในหนุ่มว่านุ่มเสียชีวิตด้วยโรคหอบหืด
ให้เมียโทรไปบอกแม่ว่าลูกชายตาย
ก็ตัวเองตายไงตัวเองเลยโทรบอกไม่ได้
มันไม่ได้ตาย เลยต้องให้เมียโทรไปบอก

แม่ช็อกนะคุณภาคภูมิ
คือแม่ช็อกร้องห่มร้องไห้คือร้องไห้หนักมาก

ใช่แล้วเมียของในหนุ่มนะก็เลยบอกแม่ในหนุ่มว่า
แม่ขอเงินค่าใช้จ่ายจัดงานศพหน่อยสิ
กลับบ้านโอ้ยหลายอย่างเลย แม่โอนเงินให้นะคะ แล้วแม่ไปที่วัด ครับ
จะไปเตรียมจัดงานศพไปจองโต๊ะจีนจองดอกไม้รอรับศพอืม
วันรุ่งขึ้นโทรหาเมียในหนุ่มว่าศพถึงไหนแล้วส่งมาหรือยัง
ได้รับคำตอบว่าถึงนครสวรรค์แล้วแม่รอถึงค่ำ
ครับ ศพยังไม่มายังมาไม่ถึงโทรถามอีกรอบติดต่อไม่ได้ละ อืม
เริ่มเอกใจเริ่มสงสัยถามที่วัดถามที่โรงพยาบาลจังหวัดพระนคร
ศรีธุยาไม่มีประวัติการเสียชีวิตของในหนุ่มอะ เขาก็เป็นห่วงไงว่า
นครสวรรค์แล้วก็ไม่ถึงลำปางซะที

หนุ่มหนุ่มรับสายเหรอ

แล้วเงินที่คุณแม่เสียไปแล้วเนี่ย

นี่ขำข้อความคุณผู้ชมอยู่ที่ส่งมาหน้าจอ
คนนี้ไม่ใช่หนุ่มนะฮะอันนี้เพื่อนของหนุ่มฮะ

ก็เป็นคนที่มีนิสัยขี้โมโอ้อวดอยู่แล้ว
มีพฤติกรรมแบบลักเล็กขโมยน้อย
ชอบข่มขู่เพื่อนชอบเล่นปืน

แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเลิกคบอะนะ
แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เมื่อสิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีคนส่งข้อความมาในไลน์กรุ๊ปของเพื่อน

ก็เห็นว่าพันรยาของหนุ่มเนี่ยเป็นคนโพสต์
แล้วก็มีภาพเนี่ยมีข้อความยืนยันว่า
หนุ่มตายแล้วจากโรคหอบหืด

เพราะว่าใครจะไปคิดว่าคนจะเอาเรื่องความเป็นความตายมาล้อเล่น
เพื่อนก็อ้าวอโหสิกรรมเถอะ
แม้ว่าที่ผ่านมาหนุ่มมันจะนู่นนี่นั่น

ก็รวมเงินกันเพื่อที่จะได้ส่งไปให้ครอบครัวของหนุ่มนะครับ

เพราะว่าเป็นบ้านที่วัดที่เขาจองไว้ไง
เอาพวงหลีดไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหนุ่มด้วย
ที่สุดแล้วพอมารู้ความจริงว่านุ่มไม่ได้ตาย
โอ้โหคือคุณวริสบอกว่า
หนุ่มต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไปนะ

คือถ้าจะเอาจริงนะเรื่องนี้นะ
คนที่เขาส่งเงินอะไรไปให้แล้วเขาแจ้งความเพื่อช่อกงหลอกลวงเขาเนี่ย
นำเข้าซึ่งข้อความเท็จในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยซวยนะ
มันได้นะแล้วโอ้โห
และที่สำคัญคือเนี่ยท่านผู้ชมของเราก็เป็นห่วงหนุ่ม
วันไหนตายจริงขึ้นมาทำไงหนุ่ม

เดี๋ยวหนุ่มมารับโทรศัพท์ตอนหลังนี่จะยุ่งไง
โอ้โหแล้วเขียนสำลีอุดจมูกอะ

เกลียดภาพนี้มากเลยแบบโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอ